เริ่มกันที่สนามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับ
จังหวะแรกเป็นการโชว์ทักษะของอาริฟอาฮามะ
ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดของทีมเจ้าถิ่น
ทางฝั่งทีมเยือนบางกอกซิตี้ก็มีเหมือนกันครับ
กับจังหวะการเคลื่อนที่ไปกับลูกบอล

ฟรานซิสโกแจ็คสัน ดาวยิงชาวแซมบ้า
ไปต่อกันที่สนามเทศบาลปลายบางครับ
จังหวะนี้เป็นการลากเลี้ยงสุดพลิ้วของผู้เล่นเจ้าถิ่น

ออดดดดนต์
ปิดท้ายที่เกมคู่บิ๊กแมตช์มันเดย์ไนท์
ชลบุรีบลูเวฟพบกับการท่าเรือ
เป็นจังหวะการโชว์สเต็ปดึงบอลหลบของผู้เล่นเจ้าถิ่นหมายเลข สิบเก้า
เจ้าก๊อกอภิวัตรแจ่มเจริญ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันได้ใหม่กับจังหวะสวย
ของศึกฟุตซอลไทยแลนดลีกกับสเต็ปโตเล